มีเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็สืบเนื่องมาจากความหึงหวงดูจากเหตุการณ์แล้วก็โอ้โหโหดเหลือเกิน
นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็เลิกกับภรรยาไปแล้ว
เป็นปีแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยยังคงตามหึงห่วงเขาอยู่
ล่าสุดนะครับถึงขั้นขับรถไล่ชนตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์อยู่จนล้มลง
แล้วก็ไปใช้มีดแทงจนเขาเสียชีวิตเนี่ยอยู่ข้างทางแบบนี้เลยนะครับ
ก่อนที่จะหลบหนีไปนะฮะตำรวจสพศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
พร้อมกับทีมแพทย์แล้วก็ทีมกู้ภัยไปตรวจสอบจุดที่พบศพนะครับ
เป็นถนนลูกรังในซอยข้างลานมันไทยพิพัฒน์หมู่เก้า
บ้านลาดกรุงศรีตะบนศรีบุญเรือง ที่เกิดเหตุเป็นที่เปลี่ยวครับ
ด้านหนึ่งเป็นรั้วลานมันอีกด้านเป็นป่าอ้อยที่ริมรั้ว
มีศพของนางสาวอุบลชัยสงฆ์อายุสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตในสภาพ
ถูกแทงหกแผลตามร่างกาย ที่ริมถนนห่างจากศพ
ประมาณห้าเมตรฝั่งป่าอ้อยมีจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ถูกชนด้านท้ายนะฮะแล้วก็ล้มคว่ำอยู่ตรงนี้
ในป่าอ้อยยังมีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือด
คล้ายกับมีดปาดตานความยาวประมาณหนึ่งฟุตตกอยู่ด้วยนะครับ
ว่าเป็นของคนร้ายคนร้ายคงจะโยนทิ้งเอาไว้แล้วก็หลบหนีไป
แล้วก็มีป้ายทะเบียนรถเป็นรถยนต์นะครับ
หมายเลขกไก่คควายห้าสี่หกศูนย์อุตรดิตถ์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
คาดว่าคงเป็นของรถที่ชนจักรยานยนต์จนล้มคว่ำ
เจ้าหน้าที่ก็สืบแล้วครับจนถ้าจนทำให้ทราบว่าป้ายทะเบียนรถคันนี้เนี่ย
เป็นรถเก่งนิสสันสีบรอนมีนายคำตันลาดบัวศรีอายุสี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของ
ซึ่งนายคำตันคืออดีตสามีของนางสาวอุบลผู้ตาย
ตำรวจก็เลยตามไปฮะที่บ้านของนายคำตัน
อยู่ที่ตำบลกุฎธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณเจ็ดกิโลเมตร คือคนละจังหวัด ค่ะ
แต่ว่าพื้นที่เนี่ยเขาใกล้กันห่างกันแค่เจ็ดกิโล
รถคันนี้จอดอยู่ที่บ้านมีร่องรอยเฉียวชนที่มุมกันชนด้านหน้าขวาด้วย
แสดงว่าใช่เลยคันนี้ชนจักรยานยนต์ผู้ตายจนล้ม
แต่ว่าตัวนายคำตันไม่อยู่นะฮะคาดว่าหลบหนีไปแล้ว
ลูกของผู้ตาย ก็คือลูกของนายคำตันนะฮะให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
พ่อขับรถคันนี้มาที่บ้าน แต่ไม่เจอแม่ นะลูกของทั้ง แม่แล้วก็พ่อเลยล่ะ
พ่อเนี่ยเป็นผู้ต้องหาแล้ว พอพ่อขับรถมาหาแม่ที่บ้านไม่เจอแม่
พ่อก็ขับรถออกไป ส่วนแม่เนี่ยคืนก่อนเกิดเหตุไปนอนค้าง
ที่บ้านของน้องสาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็ขี่รถออกมาตอนประมาณตีห้า
กระทั่งตอนเช้าก็มีคนมาพบศพ
แม่เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะจากคำบอกเล่าของพยานนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าแบบนี้ครับหลังจากนายคำตันขับรถมาหาอดีตภรรยาที่บ้านแล้วไม่เจอ
ก็คงจะขับรถออกตามหากระทั่งไปเจอผู้ตายที่ขี่รถกำลังจะกลับบ้านระหว่างทางพอดี
ไม่รู้จะมีการคุยอะไรกันหรือเปล่าไม่รู้ล่ะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุยกันก็คงตกลงกันไม่ได้
ก็เลยขับรถไล่ชนผู้ตายนะฮะขับรถไล่ตามถนนไปตามถนนนะครับ
แล้วก็ชนจนรถผู้ตายเนี่ยล้มลงแล้วนายคำตันก็ลงจากรถไปใช้มีดกระหน่ำแทง
เข้าที่ลำตัวที่แขนและขารวมหกแผล จนอดีตภรรยาเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตั้งประเด็นสังหารก็คือเรื่องความหึงห่วงนะครับเนื่องจากผู้ตายแล้วก็อดีตสามี
แยกทางกันได้สักประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับนายคำตันก็ไปรับจ้างขับรถอยู่ที่สระบุรี
ส่วนผู้ตายเองเขาก็ไปมีสามีใหม่
ซึ่งตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวอยู่นะครับ